คือจากกรณีข่าวของคิมซอนโฮ
ที่ตกเป็นประเด็นพระเอกดังตัวย่อเค

ออกมาเผยเรื่องราวความจริงที่ถูกบิดเบือนค่ะ

สิ้นปีสองพันสิบเก้าเจอกันครั้งแรกที่งานคนรู้จัก
ปีสองพันยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์เดทในร้านกาแฟก็ลงหนัง

คือเอาง่ายนะเขาบอกเลยว่าคิมซอนโฮอะ
คือเขาคบเป็นแฟนแบบเปิดเผยเขาไม่ได้ปิดบัง
กลางมีนาผู้หญิงยอมรับว่าเคยแต่งงานมาก่อน
ซึ่งตั้งแต่คบกันทีแรกคิมซอนโฮไม่รู้ว่าเขาเคยแต่งงาน
มารู้อีกทีนึงเนี่ยคือกลางมีนา
เจ็ดกรกฎาคมค่ะเลิกกันครั้งแรก
เหตุเพราะว่าผู้หญิงโกหกซอนโฮอยู่เรื่อยนะ
ซอนโฮบอกเพื่อนว่าได้เลิกลากับแฟนสาวแล้ว
เพราะรู้ว่าไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วโกหก
กรกฎาค่ะกิมซอนโฮยอมรับคำขอโทษ

กรกฎาค่ะผู้หญิงตั้งคัน
กรกฎาแท้งทำแท้งอะ
ต้นสิงหาคมซอนโฮพาผู้หญิงไปหาพ่อกับแม่
กลางเดือนสิงหาคมฝ่ายชายเนี่ยทำซุปสาหร่ายให้สองสัปดาห์

ละเอียดมาก ยี่สิบเจ็ดสิงหานะคะ
เดือนกันยายนพาฝ่ายหญิงไปเจอเพื่อน
เดือนธันวาคมผู้หญิงมีปัญหาส่วนตัว
ก็คือได้รับการคุกคามและทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวล
มกราคมค่ะสองพันยี่สิบเอ็ด ดิสแพคก็รับรู้เรื่องของผู้หญิง
เรื่องสามีเก่าสาเหตุการหย่าแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับซอนโฮ
เมษายนนะคะพวกเขาทั้งคู่เลิกกัน
ปลายเดือนพฤษภาคมอันนี้แตกหัก
ซึ่งจริงตอนที่ผู้หญิงโทรไปหาซอนโฮ
แล้วบอกว่าตัวเองท้องแล้วร้องไห้ไป
จริงซอนโฮเขาก็พูดกับผู้หญิงแบบชัดเจน

คือเขาก็เขาก็พูดอะไรอย่างนี้เขาก็พูดอย่างนั้นชัดเจนด้วยอะ

แต่ก่อนหน้านี้ทำก็ถ้าเอาตรงถ้าคดีพลิกก็สงสารซอนโฮนะ
เขาก็โดนไป เยอะแล้วพี่เมย์ โอ้ ใช่เพราะว่าอืม รายการ ซีรีส์ พรีเซนเตอร์ อย่างเงี้ย ดังมากตอนจบนี่เรต ติ้งทำลายสถิติมากโดนเยอะ สิใช่หลุด รายการด้วยอะไรด้วยซีรีส์ด้วยซึ่ง ถูก ซีรีส์ต่างๆที่กำลัง มาเนาะแล้ว เรตติ้งอะ หัวหน้าฮงอะ คน ตอนแรกคน หูอยากได้ เป็นสาม
หมดเพราะข่าวนี้ออกมาคนหยีเลยอะ อ่าฮะ ไม่แต่ตอนนี้ก็ สรุปเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากเลยนะถ้างั้นนะถ้าสมมติออกมาตามอย่างเงี้ย ครับผมซึ่ง Dispatch นี่ก็เป็นหน่วยข่าวของวงการบันเทิงเกาหลีที่ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับทุกข่าวที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ ที่ได้รับการ

คือ จริงๆอะค่ะทางดิสแพคเขาออกมาพูดเนี่ยเขาก็มีทั้งหลักฐานเนาะนะฮะ
มีพยานมีรูปภาพมีคำที่แบบเพื่อนของฝ่ายชายพูด
เพื่อนของฝ่ายหญิงพูดในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ
ฝ่ายหญิงออกมาพูดก็คือไม่มีภาพไม่มีหลักฐานอะไรเลย
เราฟังความข้างเดียวไม่ได้ผู้ชาย
ก็ตอนนั้นก็อุปทานหมู่ไงตายทำไมหัวหน้าองค์มาทำอย่างนี้
ซึ่งเขาออกมาแถลงข่าววันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะนะฮะ
ออกมายอมรับอะเนาะตอนแรกอะ คือ

เขาก็ใช่ไปเช็คข้อมูลต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องความจริงเยอะแยะมากมาย
เขาตั้งคำถามขึ้นมาหลายข้อค่ะ

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ